คุณผู้ชมมาต่อกันที่หนุ่มเต๋าภูสิน
โอ้โหเมื่อวานไปเจอมานะคะกลับมาจากญี่ปุ่นปุ๊บ
งานอีเวนต์แบบรัวเลยล่ะค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะแต่งชุดหล่อเลยสีแดงสดใสค่ะ

ไปเที่ยวญี่ปุ่นไปงานด้วยไงแผ่นดินไหว
เป็นไงล่ะเต๋าแบบพี่โชคดีมากไม่เป็นไรเลย
ก็คือมันสั่นไหวในเขตที่นางไปนี่แหละคุณผู้ชมนะคะ
แต่ว่ากลับมาปุ๊บมีงานพรีเซนเตอร์ติดต่อมาปั๊บนะคะ
ซึ่งเต๋าก็บอกว่าเอ๊พี่หรือว่าเป็นเพราะว่า
ผมไปตะเวนไหว้ตามที่ต่างนี่แหละเป็นความเชื่อนะคะ
ส่วนเรื่องโชคราบนั้นสดร้อนนะคะมีมาแบบสม่ำเสมอค่ะ
คือเอาพูดตรงนางยุ่งคุณเต๋ายุ่งไม่ได้ไปซื้อลอตเตอรี่
แต่มีแฟนคลับโทรมาถามบอกว่าเอาเต๋าไปญี่ปุ่นมาชอบเลขอะไร
นางก็บอกไปว่าเออพี่ผมชอบเลข
เลขเลขหกเก้า
แฟนคลับเอาไปซื้อเก้าเก้าถูกกันเลยคุณผู้ชม
ขอบคุณแล้วเต๋าขอบคุณไทยรัฐทีวีบันเทิงไทยรัฐด้วยนะ
คือแฟนเนี่ยติดตามติดตามข่าวเต๋าจากเรานี่แหละ

แม่อะไรอย่างนี้แม่ก็เฮ้ยทะลึ่งจะมาหกเก้าอะไร
ก็เลยว่าชอบเลขนี้หกเก้ากับ
หนึ่งสาม เพราะว่าทะเบียนรถก็มีหนึ่งสามด้วยนะครับ
ทีนี้ก็ตอนเย็นมามันก็ออก
ผมก็เลยทักไปถามว่าถูกหรือเปล่าอะไร

ประมาณปลายเดือนนะครับที่สำนักสงฆ์นาคานิรมิตร

คือแฟนก็ติดตามจากไทยรัฐนะบอกเฮ้ยเห็นคุณเต๋าไปลำที่นั่นที่นี่
สุดยอดนะคะติดตามบันเทิงไทยรัฐค่ะเรื่องตัวเลขนะคะ

ใช่แล้วขณะพวกเราดูทุกวันนะซื้อไม่ถูกกันเลยนะ